เตือนภัยมือทาหรณ์อีกแล้วว่าอุ้ยเอาฝากไปถึงแล้วกัน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของสายไฟสายเคเบิ้ลสายอินเตอร์เน็ต
สายไฟฟ้าสายสื่อสารทุกอย่างระมัดระวัง
ถ้าคุณจะมาติดตั้งอะไรคุณก็ดึงให้มันตึงหน่อย
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นเหตุการณ์เหมือนคนขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้
โดนสายพันลัดคอหงายหลังเลยค่ะ
โอ้โหนี่โดนขณะที่เขากำลังติดตั้งสายกันอยู่เลยนะ

มันห้อยย้วยระยงระยางนะ
แต่กำลังมีคนงานติดตั้งสายอยู่

แต่ว่ามันก็ต้องมีคนมาคอยยืนโบกคอยบอกกันหน่อยไหม
เพราะว่ามันมีรถที่วิ่งอยู่ในหมู่บ้านตรงนี้
เยอะโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ค่ะ
เขาก็ขี่ของเขามาดีแล้วเขาก็ไม่รู้เนอะ
ว่ามีการติดตั้งสายอะไรกันอยู่
ปรากฏปาดเข้าไปที่คอเขา

แล้วรถล้มเลยเจ้าตัวก็หน้าคว่ำไปแบบนั้นน่ะนะคะ
ชาวบ้านก็เดินเข้ามาแหละช่วยกันพยุงรถพยุงตัวเขาขึ้นมานะคะ
เจ้าตัวเนี่ยเองจริงก็มีการเอาเรื่องนี้ไปโพสต์เอาไว้ด้วย
ให้เป็นอุทาหรณ์นั่นเองค่ะ

ถ้าเกิดสายมันลงมาแล้วมันตึงแล้วเขามาเร็ว
นี่คอขาดได้เลยนะ
ความที่ขี่อยู่ในหมู่บ้านในชุมชนไงคุณ

ลองนึกภาพถ้ามาด้วยความเร็วเนี่ยจะขนาดไหนนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในซอยวิทูลดำริสี่
ค่ะเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงที่จังหวัดชลบุรี

คุณเอเนี่ยบอกแบบนี้วันนั้นดีนะที่ผมขี่มาไม่เร็ว
ผมโดนเข้าไปที่ใต้คางผมเลย
แต่อ้าวผมก็เคลียร์กับทางด้าน

พี่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ใช่

สายอินเทอร์เน็ตหรืออะไรเนี่ยสักอย่างนะคะ
แล้วคือเจ้าตัวก็บอกว่าผมก็เลยไม่อยากติดใจเรื่องนี้
เพียงแต่ผมอยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
แล้วจริงแล้วมันอาจจะมีใครก็ตาม

คู่กรณีก็ยินยอมที่จะเยียวยารับผิดชอบ
ค่าเสียหายค่าบาดเจ็บรักษาตัวทั้งหมดค่ะ น้องเขาก็
นี่ฮะตอนนั้นเขาก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะคุณ
คือบริษัทติดตั้งพวกอินเทอร์เน็ตล่ะคุณ
โยงสายข้ามฝั่งถนนอยู่แบบนี้ไง

เห็นบางคนกำลังต่อเลยนะต่อบันไดขึ้นไปอยู่เลย
แล้วสายมันก็ยังนี่ไงกำลังจะโยงไปติดที่บ้านหลังนี้

แล้วเมื่อกี้น้องคนที่ยืนอยู่หน้าบ้านก็คือเจ้าของบ้าน
ที่เขากำลังให้ช่างมาติดตั้งสายทีนี้
ตัวคนเจ็บก็เลยบอกว่านี่ครับเวลาจะมาติดตั้งสายอะไรกันแบบนี้

แล้วตอนที่เป็นคลิปนะได้ยินเสียงอะไรรู้ไหมฮะ
ได้ยินเสียงเหมือนเจ้าหน้าที่ที่ติดตั้งสายบอกโอ๊ย

จริงนะอย่างที่บอกนะหรือใครไปยืนโบกหน่อยก็ได้นะ